ตามที่บอกไว้นะครับ ติดตามหลบซ้ายขวาเลยจ้า
อันดับสุดท้ายก็คืออันดับสุดท้ายก็คืออันดับสุดท้ายก็คืออันดับสุดท้ายก็คืออันดับสุดท้ายก็คืออันดับสุดท้ายก็คืออันดับสุดท้ายก็คืออันดับสุดท้ายก็คืออันดับสุดท้ายก็คืออันดับสุดท้ายก็คืออันดับสุดท้ายก็คืออันดับสุดท้ายก็คืออันดับส